กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมคะมีคุณผู้ชมท่านใดที่อาศัยอยู่บริเวณ
แถวถนนอุดมศุกร์บ้างแล้วก็เป็นบริเวณที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ที่เป็นสะพานข้ามคลองเคล็ดเนี่ยมันทรุดตัวลง
ส่งข้อความมาเล่ามาบอกกับเราหน่อยก็แล้วกัน
แล้วเราก็ไปตามความคืบหน้ามาให้นะคะสรุปแล้วสาเหตุของมันเนี่ยคืออะไรกันแน่
คุณผู้ชมลองดูคลิปนะคะคือเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากสะพานบริเวณเนี้ย
มันซุดตัว ซึ่งเกิดขึ้นที่ถนนอุดมสุขค่ะ ระหว่างซอยอุดมสุข ห้าสิบสาม กับซอย หกสิบ
มันซุดตัวสักช่วงเย็นของเมื่อวานนี้แล้วก็ทำให้พื้นถนนสี่เลนเนี่ยแตกร้าวเลยนะคะ
โอ้โหเนี่ยดูดิและตรงกลางสะพานเนี่ยอย่างที่บอกซุดตัวความยาวถึงห้าสิบเซน
ลึกลงไปถึงสองเมตรน้ำเจิ่งนองเสาไฟฟ้าโดยรอบเอียงค่ะ
แล้วโชคดีนะคะที่ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีรถสัญจรไปมาตอนนั้น
ทางด้านของตำรวจจราจรสนบางนาเขาต้องปิดการจราจรทุกเส้นทางนะคะ
แล้วก็ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นก่อน
ทีนี้มาดูเรื่องของสาเหตุที่มันซุดตัวแบบนี้ก่อน
คุณพะนิดาแก้วมากค่ะเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตประเวท
เปิดเผยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการก่อสร้างอุโมงระบายน้ำ
จากบึงหนองบอนลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา มีการวางโครงสร้างของอุโมงค์ที่ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ
เลยทำให้สะพานเนี่ยซุดลงแล้วถามว่าแล้วทีนี้แก้ไขยังไงอะ
คือมันซุดเยอะเลยทีเดียวอะแล้วชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ก็บอกว่าการแก้ไขตอนนี้เบื้องต้นก่อนนะให้ใช้คือเขาใช้กระสอบทรายทำบล็อกเอาไว้
เพื่อปิดป่าอุโมงระบายน้ำป้องกันน้ำไหลค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีการประเมินสถานการณ์เก็บกู้
แล้วก็วางแนวทางแก้ไขต่อลองฟังเสียงเธอดูค่ะ
ต้องทางชิโนไทยเป็นคนดำเนินการเลยค่ะ และกับสำนักการระบายน้ำนะคะ ตรงนี้คือมีชาวบ้านเขาที่รับความเสียหายเขาบอกว่าสาเหตุเนี้ยมาจากการโครงการการทำอุโมงค์ผันน้ำตรงนี้คือข้อเท็จจริงคือยังไงครับ ข้อเท็จจริง
เท่าที่ทราบจากบริษัทชิโนไทยเป็นผู้ที่เป็นผู้รับเหมานะคะก็คือข้างล่างเนี่ยทำอุโมงค์แล้วก็
มีการที่มีน้ำซึมมาในช่วงรอยต่อระหว่างอุโมงค์นะคะประมาณ มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานโยธาเข้าไปตรวจสอบอาคาร ที่อยู่ตรงด้านหลังที่อาจจะ อาจจะทรุดลงมา มีค่ะมีค่ะมีค่ะ ทีนี้คุณ

คือมันก็จะรายร้อนไปด้วยมีบ้านพักมีอาคารพาณิชย์ต่าง
ตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบเลยคือ

แล้วก็ต้องมีอาคารพาณิชย์ค่ะที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ว่าอาจจะซุดตัวได้หกคูหาด้วยกัน
ทางสำนักการระบายน้ำก็เลยร่วมกับสำนักการโยธาสำนักงานเขตประเวศไปช่วยเหลือประชาชนก่อนค่ะ
มีการจัดศูนย์อำนวยการชั่วคราว บริเวณหน้าปากซอยอุดมสุข ห้าสิบสาม แล้วก็จัดหาที่พักชั่วคราวให้กับชาวบ้าน คุณผู้ชมรู้ไหมเนี่ยชาวบ้านที่ได้ผลกระทบ
เนี่ยปาเข้าไปสามสิบคนแล้วนะคะ แล้วก็หนึ่งในนี้จะมีผู้ป่วยติดเตียงหนึ่งรายแล้วก็มีผู้ป่วยที่เขาจะต้องให้สายยางอีกหนึ่งรายด้วยทางสำนักงานเขตก็มีการแจ้งผู้รับเหมาให้รีบโอ้โฮ ค่ะ
ดำเนินการแก้ไขโดยด่วนและที่สำคัญต้องอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจร
ให้กับคนใช้รถใช้ถนนตอนนี้ก็ขอให้ผู้ที่จะต้องใช้เส้นทางนี้
หลีกเลี่ยงก่อนค่ะ ไปใช้เส้นทางอื่นและให้วางแผนการเดินทางล่วงหน้า ค่ะ
เพราะลดปัญหาการจราจรติดขัดโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เพราะอะไร
พรุ่งนี้วันจันทร์พี่ปอเป็นวันทำงาน แล้วเนี่ยตอนนี้ประชาชนโดยรอบเนี่ย
เดือดร้อนนะคะก็มีการให้การช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้ว
ต้องรีบหาสาเหตุด้วยนะว่าตกลงมันซุดมันเกิดจากอะไร
แล้วมันจะมีผลกระทบไปกว้างขนาดไหน ใช่แล้วเขาบอกว่าต้องใช้ระยะเวลาเนี่ย
ถ้าจะซ่อมแซมเข้ามาดูแลต้องใช้เป็นเวลาเป็นเดือน อืมโอ้ค่ะ